มาดูเหตุการณ์นี้ฮะลูกชายตกเป็นธาตุยาบ้า
แล้วก็จุดไฟจะเผาบ้านตัวเองคุณผู้ชมฮะ
แต่ว่าตอนตำรวจเข้าไปควบคุมตัว
ลูกชายคนนี้บอกไม่นี่ไฟมันช็อตมันไหม้เอง
ส่วนแม่บอกไม่ใช่ลูกมันคลั่งมันจุดไฟเผา
แล้วก็มันมีภาพเป็นคลิปให้เห็นเหตุการณ์เลย
ว่าสรุปแล้วไฟไหม้เกิดจากอะไร
คุณผู้ชมดูกันให้ดีนะครับ
นี่แหละฮะคลิปหลักฐานชัดเจนว่าไฟไหม้เกิดจากอะไร

คุ้มคลั่งอยู่ในบ้านถืออะไรฟาดฟันไปตรงบ้าน
วันเริ่มขึ้น แล้วก็ไฟเริ่มลุก ใช่
ดูสินี่คุณนี่เป็นหลักฐานชัดไหม

เถียงแม่ไม่ได้แล้วนะ เถียงตำรวจไม่ได้เหมือนกัน เถียงไม่ได้

ผู้ชายคนนี้คือนายสาคอนคือเสพยาบ้าจนหลอนเอะ
โวยวายทุบทำลายข้าวของแล้วก็เผาตัวเองเนี่ย
ไม่ใช่เผาตัวเองเผาสิ่งของในบ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะที่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบแปด หมู่ เจ็ด
บ้านชวากยาวที่ตำบลบ้านพริก
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นแม่นะก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็ให้รีบมาดับเพลิงนะครับ
เพราะว่าข้าวของถูกไฟไหม้ไปบางส่วนครับ
ส่วนนายสายชนหลังจากถูกจับ
โดยอ้างว่าไฟไหม้เนี่ยเพราะสายไฟมันช็อต
ตอนตอบนักข่าวของเรานะตอบแบบไม่พอใจด้วยนะ

ไม่ใช่ลูกชายคลุ้มคลั่งโอ้โหวันดีคืนดีก็คลุ้มคลั่ง
ฉันแทบจะอยู่กับลูกชายไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ฟังเสียงทั้งผู้เป็นลูกและผู้เป็นแม่หน่อยฮะ

โอ้โหด่าคำหยาบคายหมดเลยนะฮะ
นี่เมื่อกี้พอลูกชายบอกไม่ใช่

แต่แม่บอกไม่ใช่ลูกคุ้มคลั่งนะครับ
นี่แมวยังกลัวเลยนะเมื่อกี้นะฮะ

ขึ้นรถมาโรงพักตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วงครับ

ก่อนส่งพนักงานสอบสวนสพบ้านนาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ที่สำคัญต้องเอาไปบำบัดด้วยนะคุณนะ
นี่ถ้าไม่มีคลิปวงจรปิดจากเพื่อนบ้านนะ

ก็ไม่สามารถที่จะเป็นหลักฐานได้

นายสายชนเป็นคนคุ้มคลั่งแล้วก็เผาเอง